ตามที่ได้เกริ่นไปช่วงที่แล้วนะคะชาวบ้านเนี่ยเขาเจอปัญหาถนนตัดใหม่
แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยต้องออกมารวมตัวกันปิดถนนสายสามสิบสามตัดใหม่
ปากพรีประจันตคามเพื่อร้องขอสัญญาณไฟหรืออะไรก็ได้
ที่ทำให้อุบัติเหตุบริเวณนี้มันลดน้อยลงเพราะว่าทำให้คนตายเนี่ยไปแล้วสามศพด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่ชาวบ้านนะคะในพื้นที่ตำบลปากพรีอำเภอปากพรี
จังหวัดนครนายกกว่า ห้าสิบ คนน่ะออกมาชูป้ายปิดเส้นทางการจราจร
บนถนนสายสามสิบสามตัดใหม่ปากพลีปาจันตคามค่ะชาวบ้านบอกว่าเปิดใช้งานได้ไม่นาน
มีคนในพื้นที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้วสามศพหนึ่งในนั้นเนี่ยตอนนี้ยังตั้งสวดอภิธรรมอยู่ที่วัดอยู่เลย
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากการใช้ถนนเส้นนี้นะคะถามว่าถนนเส้นนี้อยู่ไหน
พิกัดเนี่ยอยู่บริเวณแยกหนองบัวขอนหมู่ห้าหมู่หกจุดนี้ชาวบ้านใช้เดินทางไปยังตลาดไปยังโรงพยาบาลปากพลี
แล้วเป็นถนนที่ชาวบ้านเขาใช้เส้นทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะทีนี้พอมีถนนตัดผ่านก็เลยทำให้เป็นสี่แยก
ทีนี้พอเป็นสี่แยกปุ๊บชาวบ้านบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมีคนเจ็บมีคนตายอยู่ตลอด
ก็เลยออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาแก้ไขหน่อย อย่างแรกเลยอยากให้ติดสัญญาณไฟแดง
ทีนี้ถามว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาย้อนไปสามวันก่อนนะ
เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกเนี่ยไปชนกับกระบะของชาวบ้าน เนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ อืม
รุนแรงมากมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
และเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านแบบบอกไม่ไหวละ
ทนไม่ไหวแล้วหมดความอดทนแล้วไม่อยากให้เกิดการสูญเสียของคนในชุมชน
แม้กระทั่งผู้ใช้ทางอีกต่อไปก็เลยตัดสินใจรวมตัวกันปิดถนนนะคะ
เรียกร้องรักษาสิทธิ์ให้กับตัวเองและชุมชนรวมไปถึงคนใช้ถนนเส้นทางนี้ด้วย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินชาวบ้านอยากให้มีการติดตั้งสัญญาณไฟแดงค่ะ
เขาเชื่อว่าจะสามารถลดการเกิดอุบัติเหตุการบาดเจ็บและการเสียชีวิตได้ ค่ะ

ในการทำป้ายเตือนให้ระมัดระวังหรือว่าลดความเร็วติดอยู่บนถนน
บอกว่ามีสี่แยกข้างหน้าระวังความเร็วนะ
รวมทั้งไปปรับตำแหน่งติดตั้งไฟกระพริบสีเหลือง
จะไปติดตั้งกลวยยางล้มลุกบริเวณแยก
ให้แล้วเสร็จภายในอาทิตย์หน้า
หลังจากนี้จะนำเรื่องประชุมกับทางจังหวัดนะคะ

โอเคจุดนี้สมควรติดตั้งสัญญาณไฟ
จะไปดำเนินการตามขั้นตอนของหน่วยงานต่อไปทันทีค่ะ
ดูจากภาพก็คือสี่แยกวัดใจจริง